บอกว่าโอ้โหขับรถผ่านหน้าบ้านหลังนี้

ไม่ใช่แบบโอ้โห เทคโนโลยีทันสมัยเปล่าเลย
ไม่ใช่ไอ้ที่ล้ำมาต้นไม้มันล้ำมาเกือบกลางถนนแล้ว
แล้วเขาแปะเขาติดอะไรไว้ตรงต้นไม้เต็มไปหมดไม่รู้
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะครับเห็นแล้วหัวจะปวดฮะ
แจ้งเขตไปแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขตก็มาแล้ว แล้วก็เขาก็ไปคุยกับผมแล้ว เขาก็บอกว่าไม่สามารถจัดการได้ เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องขนาดตำรวจมาเอาทหารมา
ก็ยังไม่ยอมให้ตัดนะครับ
เกิดที่บุญวิถีสามสองนะเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมฮะ เห็นไหมฮะ อะไรมันล้ำเยอะแยะไปหมด กลิ่น
หรือเขาจะต้องการให้ความร่มรื่นกับคนที่เดินอยู่ริมถนน
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
แล้วก็คนที่อยู่ในซอยตรงนี้ถ่ายเอาไว้ระบุพิกัดบอกว่า
อยู่ในซอยปุณณวิถี สามสิบสอง สุขุมวิท ร้อยหนึ่ง เขตพระโขนงกรุงเทพ

นอกจากทำใจทำอะไรได้บ้างครับ
มีคนร่วมซอยแบบนี้พวกเราจะทำยังไงดี

ก่อนหน้านี้ได้แจ้งสำนักงานเขตพระขนงกับสถานีตำรวจนครบาลพระขนง
ผ่านทางทัฟฟี่ฟองดูของท่านชัดชาติไปแล้ว
ของท่านชัดชาตินะฮะผู้ว่ากอทมไปแล้วนะฮะ
ก็รับแจ้งปัญหาเส้นเลือดฝอยจากประชาชนของกรทม.

คือปัญหาอะไรที่อาจจะดูเป็นเล็กน้อยเส้นเลือดฝอยอะไรอย่างนี้
แจ้งได้เดี๋ยวกรทมเข้าไปช่วยเหลือ
กระทั่งมีเจ้าหน้าที่เขตของสำนักงานเขต
เข้ามาพูดคุยกับเจ้าของโพสต์แล้วก็แจ้งว่าอ้าว
ทำอะไรไม่ได้เพราะเจ้าของบ้านอ้าง
เป็นคนวิกลจริตไม่ยอมให้ตัด
ถึงแม้จะเอาตำรวจเอาทหารมาช่วยเจรจาก็ตามนะฮะ

ทราฟฟี่ฟองดูของท่านผู้ว่าช่วยไม่ได้
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตลงไปแล้วนะฮะ

มาที่ถนนแบบนี้ไม่มีข้อกฎหมายเลยเอาผิดเลยเหรอ

ทีนี้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากนะ

เอาไอ้ของอะไรไม่รู้ว่าวัสดุป้ายอะไรไม่รู้
ติดไว้มาผูกไว้กับต้นไม้แบบนี้
ทั้งต้นไม้ลุกทั้งบ้านเลย

เจ้าของโพสต์ยังบอกอีกว่ากฎหมายมีก็ช่วยบังคับใช้กันหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้แชร์กันหนักมาก
ใช่ค่ะแล้วพอแชร์กันเนี่ยนะ
หรือว่ามันต้องเป็นข่าวก่อนนะคุณสืบสกุล

พอแชร์กันเยอะเป็นข่าวไปเยอะ
วันนี้เจ้าหน้าที่จากเขตพระขนงลงพื้นที่ไปเลยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีตำรวจจากสนพระขนงด้วยไง
คุยกับเจ้าของบ้านจะขออนุญาต
จะใช้คำว่ารื้อไม่ได้อะลื้อป้ายอะลื้อป้ายลื้อได้
แต่ต้นไม้ต้องมีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้
ที่มันลุกล้ำมาพื้นที่ถนนพื้นที่สาธารณะนี้นะคะ ครับ
ซึ่งทางด้านผู้ช่วยผอเขตพระขนงเนี่ย
ผู้ช่วยผอธนัญชัยจันเสเนี่ยนะคะ
บอกว่าเขตได้รับการร้องเรียนหลายรอบแล้วแหละ
แล้วก็เข้ามาดำเนินการตัดต้นไม้มาหลายปีแล้ว
แต่ว่าเจ้าของบ้านเองเขาไม่ให้ความร่วมมือไง
สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องตัดแต่งกิ่งไม้ที่มันยื่นออกมานอกตัวบ้าน

ก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตัดต้นไม้เหมือนกัน
แต่ในวันนี้ที่ไปนะเจ้าหน้าที่บอกว่าไปพูดคุยกันด้วยเหตุผลเลย
บอกเหตุผลแบบนี้ว่ามีคนเขาร้องเรียนหลายครั้งแล้ว
เราจะมาดำเนินการตัดแต่งต้นไม้ให้สวยงาม
ว่าเขายอมไหมล่ะถ้าเกิดที่ผ่านมาน่ะ
ไม่ยอมมาตลอดแล้วรอบนี้วันนี้จะยอมไหม
ยืนยันไม่อนุญาตให้ตัดต้นไม้

เจ้าของบ้านยังยืนยันเหมือนเดิมอย่าแตะต้นไม้ฉัน
นี่ไงเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทำทำอะไรได้อะคะ
แตะได้แค่ป้ายต่างเนี่ย
แตะได้แค่ป้ายต่างนะอย่าเพิ่งแตะต้นไม้ฉัน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเลยขอได้ไหม
แตะต้นไม้นิดนึงเพื่อเปิดช่องการจราจร
สัญจรที่มันไม่ลุกล้ำพื้นที่สาธารณะได้ไหม
นี่ดูสิรถรถต่างมาพร้อมตัด
แล้วก็เอากิ่งต้นไม้ก้านต้นไม้ไปทิ้งแล้วนะแต่เจ้าของไม่

ทีมข่าวของเราคุยกับคนถ่ายคลิป

เพราะที่ผ่านมาแจ้งไปยังเขตหลายช่องทางแล้ว

นั่นไงเห็นแงบต้นไม้อยู่

คือได้รับการตอบรับจากทางเขต
คนที่อยู่แถวๆบ้านผมเนี่ยบ่น ทุกคน แต่ทางเจ้าของบ้านล่ะ อ่า
เดี๋ยวว่ากันเอาฟังเสียงคุณโดนัทก่อนนะฮะ
เออมันเกะกะมันขวางทาง
ซึ่งก็ไม่คิดว่าโพสต์เมื่อคืน

เห็นว่าเมื่อกี้คุณพี่บอกว่ามีทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วย

เอา อะไรในบ้านเครื่องกลับมาบ้าง อ่า
คุณโดนัทก็ดีใจและท้ายที่สุดของที่สุด
เจ้าของบ้านยอม

ตัดต้นไม้ที่มันลุกล้ำพื้นที่สาธารณะ
ที่มันมาเกะกะขวางเส้นทางการสัญจร
ที่มันรกร้างแบบนี้นะ
ตัดเฉพาะที่มันยื่นออกมานอกรั้วของคุณพี่เขา
แต่ที่อยู่ในบ้านของคุณพี่เขา

ใช่แต่ก็ถามพี่เขาเหมือนกันนะว่าแบบ
ทำไมที่ผ่านมาพี่เขาถึงไม่ยอมให้ตัด
เขาบอกว่าเขากลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
กลัวว่าถ้าเกิดว่าตัดพวกต้นไม้ไป

ซึ่งตัวเธออยู่กับแม่แล้วแม่ก็สูงอายุแล้วไง
ก็เลยกลัวนี่เลยเป็นเหตุผลคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่ต้นไม้ที่มันดูแบบทึบรกหนา
เต็มพื้นที่ยังมีป้ายเป้ยที่มาแปะบังเอาไว้อีกไงคะ

ซึ่งเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรานะนักข่าวไทยรัฐของเรา
แต่ว่าไม่ให้ถ่ายทำบอกแบบนี้ในความคิดของเธอนะ
คือต้องมีต้นไม้เหล่านี้แล้วเอาป้ายอะไรมาแปะไว้เพราะอะไร
เอามาปิดบังไว้เพื่อไม่ให้คนบุกรุกเข้ามา
แต่ผมว่านะคุณถ้ามันรกขนาดนี้ยิ่งน่ากลัวกว่าอีก
คนมันอาจจะแอบบุกรุกเข้าไปได้ง่ายกว่าอีก
ตัดซะให้มันโล่งให้เรามองเห็นอะไรกันชัดเจน
เกิดสมมุติแบบมีใครเข้ามาก่อเหตุ
แล้วต้นไม้ทึบมันบังเอาก็ไม่มีใครเห็นนะคะ
ครับสุดท้ายนะเอาเป็นว่าสุดท้ายเธอให้ยอมนะ
ยอมให้ตัดตรงนี้แล้วก็รื้อป้ายตรงนี้
เพราะเห็นอย่างนี้มันก็ยังรกอยู่เนาะ
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ทำเสร็จแล้ว ถ้าภาพข่าวมาทันในข่าวเที่ยงของเราเดี๋ยวให้ดู โฉมใหม่ของบ้านหลังนี้ อืมครับค่ะ ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงอะนะคะ